คุณผู้ชมคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เสด็จพระราชดำเนินไปที่น้ำตกเขากระช่องในจังหวัดตรังนะคะ
พร้อมกับจารึกพระปรมภิไธยย่อพปรจุดแล้วก็สกจุด

ถึงแม้ว่าตอนนี้จะผ่านมาเป็นเวลานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
แต่พระนามาพิไทยย่อทั้งสองพระนามนั้นยังคงเห็นเด่นชัดอยู่
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณวัชรีดวงใสค่ะ
พระปรมาภิไธยย่อพปรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และพระนามาภิไธยย่อสอกอของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ที่จะลึกไว้บนหน้าผาชั้นสี่ความสูงประมาณห้าร้อยเมตร
บนน้ำตกโตนปลิวเป็นหนึ่งในน้ำตกกระช่องอำเภอนายงจังหวัดตรัง
ยังคงเด่นเป็นสง่าและสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน
ครั้งนั้นทั้งสองพระองค์พระราชดำเนินเยี่ยมราษดรในภาคใต้
เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ วัน โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดตรัง
ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพัน
และได้เสด็จประพาสน้ำตกตะช่องเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม
นอกจากนี้ก้อนหินก้อนดังกล่าวมีพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดด้วย
เมื่อคราวเสด็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือเมื่อ แปดสิบเก้า ปีก่อน
สมคิดเกื้อนุ่มเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาช่องบอกว่า
น้ำตกกระช่องตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาช่อง
แม้จะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวโดยตรง
แต่ก็มีประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่เข้าชม
และศึกษาธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง
แต่เมื่อทราบว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เคยเสด็จประพาสก็มีราษฎรเข้ามาชมมากขึ้น
พอทราบว่าท่านในหลวงเคยเสด็จ มาที่น้ำต
แต่ว่าในการสร้างบันไดนี้เราก็ได้สร้างแบบ ในเชิงที่ให้ธรรมชาติ นะครับไม่ไม่ได้สร้างแบบเป็นถาวรให้ให้ให้หรูหราอะไรแต่ว่าเราสร้างในระบบใน
มาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องยอมรับ
สร้างความปราบปลื้มใจให้กับราศดรอย่างมิรู้ลืม

เส้นทางเดินเข้าชมน้ำตกแห่งนี้ยังไม่มีถนน
เป็นเพียงเส้นทางเดินป่า
แต่พระองค์ไม่ได้ส่งคำนึงถึงเส้นทางจะเสด็จพระราชดำเนิน
ภัยอันตราย หรือแม้แต่พื้นที่ที่เสด็จไป
จะต้องพระราชดำเนินเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร
ไม่มีเส้นทางที่จะเข้าไปถึง
ก็มิได้ทรงย่อท้อหรือเหนื่อยหน่ายพระราชหฤทัย

ภูมิใจที่มี รอยจารึกนะครับ
เราถือว่าในหลวงเคย เสด็จมาที่ตำบลช่อง
ซึ่งแต่ก่อนคิดว่ามันเป็นที่ลำบากนะครับ
ในหลวงยังอุตส่าห์เสด็จมา
ก็คนตำบลช่องรู้สึกภูมิใจครับ

จำรัฐเพชรเกลืออายุเจ็ดสิบสองปี
มีโอกาสเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จในครั้งนั้น
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมีขบวนรถพระที่นั่งไปถึงน้ำตก
แต่ขณะนั้นในพื้นที่ไม่มีสะพานที่จะเดินข้ามลำคลองไปได้
ขบวนรถจึงต้องจอดด้านล่าง
พระองค์ทรงพระราชดำเนินข้ามสะพานไม้ที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างขึ้น
ไปยังน้ำตกแทน
แม้จะผ่านมาหลายปีแต่เหตุการณ์วันนั้น
ยังคงฉายชัดอยู่ในความทรงจำ
โดยเฉพาะสายพระเนธของพระองค์ที่ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา
สะพานไม่มีสะพานสร้างด้วยไม้
พอเพียงเดินผ่านไป ในหลวงเดินผ่านไปตอนนั้น
ไม่นั่งรถแล้ว รถมันไปไม่ได้
สึกภูมิใจมากที่ได้เห็นในหลวง
หลังจากนั้นในหลวงเสด็จผ่านเข้ามาในน้ำตก
พออยู่อยู่ไม่ประมาณประมาณสามสิบนาทีก็ลุก
แม้จะผ่านไปห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
แต่ราศดรในอำเภอนายง
ยังรู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ

ขณะนี้จะร่วมกันพัฒนาน้ำตก
ให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวสายสำคัญทางประวัติศาสตร์
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
มีโอกาสไปบันทึกภาพอย่างใกล้ชิดมากขึ้น
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน